อันนี้หกตัวตรงเป๊ะเลย

ครอบครัวแทบเป็นลมสิ้นสติไป
เขาได้เงินกันไปสิบกว่าล้านสามสิบล้านก็มี

นะคุณสายพิมรุณจันชีวาอายุสามสิบเก้าปีครับ

สองใบได้ไปสิบสองล้าน
หน้าตาเศรษฐีใหม่เป็นแบบนี้
คุณสายพิรุณบอกว่าเขาเป็นชาว

แต่ย้ายมานะฮะมาอยู่กับภรรยา

คือคุณผู้ชายฝั่งซ้ายมือนะฮะ

คือคุณรัชนกสิริสารแต่งงาน
ก็ประกอบอาชีพกันไปนะฮะคือพอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเขาถูกลมพายุพัด
หลังคาเปิดนะเจ้าของบ้านเองก็ฝันฝันว่าสามีที่ตายไปแล้วเนี่ยให้เอาป้ายบ้านเลขที่หกเจ็ดเนี่ยลงมาจากบ้านให้หน่อย
เขาก็เออทำไมฝันแบบนั้นมันเลขที่บ้านหกเจ็ดก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ลงท้ายด้วยหกเจ็ดเพื่อเสี่ยงโชคสุดท้ายใครจะคิดว่าได้รางวัลที่หนึ่งสมใจนะฮะสิบสองล้าน
ที่สำคัญเงินทั้งหมดที่นายสายพิรุณได้ไปผมขอมอบให้กับเมียผมทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหใจพี่หล่อมากให้เมียหมดทั้งสิบสองล้านก็ใช้ด้วยกันแหละผัวเมียใช้ด้วยกัน
ค่ะเอายังอยู่ที่อีสานบ้านเฮาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ก็มีคนดวงเฮงเหมือนกันเด้อสิบสองล้านบาทคือกันเด้อ
นางสาคอนนามไลเป็นเกษตรกรอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เธอถูกรางวัลที่หนึ่งนะสองใบสิบสองล้านบาท
แล้วก็เธอเล่าที่มาที่มาที่ไปให้ฟังบอกว่าสัปดาห์ก่อน
กลับจากการทำธุระแวะซื้อไก่ย่างส้มตำ
ไปเจอพ่อค้าลอตเตอรี่พอดี มาเสิร์ฟโชคให้พร้อมกับไก่ย่างส้มตำ
กำลังจกส้มตำอยู่ เออแล้วก็พ่อค้าเนี่ยเอามาขาย
เธอบอกว่ามีบอหกเจ็ดมีบอ มีบอ หาให้แน่หาให้แน่ มีไหมหก เจ็ดอะเออ
ถามว่ามีไหมมีได้มาสามใบและได้มาจากไหนเธอบอกว่า
เพราะยายนอนละเมอบอกเลขนี้อยู่กับยายไง
ยายละเมอบอกหกเจ็ดหกเจ็ดแบบนี้เธอก็เลยจำมาซื้อ
ซื้อสามใบถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองใบ
เงินทั้งหมดนี้จะเอาไปใช้หนี้และเก็บให้เป็นทุนการศึกษาลูกสองคน
ต่อไปผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ในร้านส้มตำแล้วกัน เออ
ถูกกับเขาบ้าง ค่ะมาต่อเลยนะคะ
สำหรับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงอีกคนหนึ่งคนนี้ค่ะ
หน้าตาสวยเชียร์คุณนพัสราธีคสุ คุณรู้หรือเปล่า
คุณนพัสราคุณมีพี่สาวชื่อสุพัสราธิคสุนะ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นพี่สาวคุณเองค่ะ
รับไปสิบสองล้านบาทถูกรางวัลที่หนึ่ง
สองใบแบบนี้นะคะคุณนพัสราเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องเอ็กซ์เรย์โรงพยาบาลค่ายสุรนารี
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะรับไปเลยสิบสองล้านบาทนะคะที่มาของเลขเด็ด
ก็นั่นแหละเลขที่เราเล่าข่าวกันที่คุณเพชรไปล้วงไปจับฉลาก
ลูกคุณพุ่มพวงอะค่ะแล้วได้มาหาเลขหาซื้อเลขนี้
จนกระทั่งไปได้มาสองใบได้มาสองใบเสร็จปุ๊บเอ้าถูกรางวัล
ถูกรางวัลเธอบอกว่าเงินที่ได้ก็จะเอาไปทำบุญดีค่ะ
สร้างบ้านแล้วก็เก็บไว้ในบัญชีธนาคาร

แต่ก็คิดไม่ถึงมันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะ
แต่ว่าไม่มีใครจะน่าอิจฉาเท่ากับครอบครัวดังต่อไปนี้

ของผมสามสิบล้านหน่อ
อยู่ที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค

นายกำชัยฮาไทยภัยบูลอายุหกสิบหกปี
โอ้โหหน้าตาไม่รู้จะยิ้มยังไงให้กว้างกว่านี้แล้ว
เพราะว่าอยู่กับคู่ชีวิตก็คือคุณบุญเรือน
อาชีพคุณครูอายุห้าสิบเก้านะคุณบุญเรือนนะ

คุณกำชัยไปซื้อลอตเตอรี่มาจากแผงค้าบริเวณหน้าสารเจ้าแม่เจ้าพ่อภัยสาลี
จริงแล้วเนี่ยไปเลือกเลขอื่น

มันเหลืออันนี้ทั้งชุดอยู่ห้าใบ

สุดท้ายห้าใบที่ไม่ตั้งใจซื้อ
มันกลายเป็นรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านนะคุณ
แม่อะไรจะขนาดนั้นดวงคนจริงนะครับ

ปิดท้ายที่ดาบตำรวจสมพงศ์นักกุลรำ
สังกัดสพเพียมรามอำเภอเมืองจังหวัดสุมรินทร์
แท่นเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกัน

รางวัลที่หนึ่งได้ไปหกล้านเหมือนกัน
เจ้าตัวก็บอกว่าซื้อสลากมาจากพ่อค้าที่ขี่รถจักรยานเร่มาขายตามบ้าน
เงินที่ได้ก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
ภรรยาของดาบตำรวจสมพงศ์ชื่อว่าคุณยุพินก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
สามีมีอาการป่วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
เพื่อนก็แนะนำให้ไปกราบไหว้บูชาพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธที่อุดร
สามีพอกลับมาจากอุดร มาปฏิบัติธรรม
สวดมนต์นั่งสมาธิกรรมฐานแล้วที่สำคัญถือศิลกินเจทุกวัน
ตอนนี้สามีหายป่วยแล้ว
แล้วเชื่อว่าความดีที่ทำถือศิลป์กินเจไปหาพ่อปู่แม่ย่า
ก็ถือว่าเป็นการให้โชคลาภในครั้งนี้
เกิดจากการรับพรพ่อปู่จากแม่ย่า
ยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวอีกสิบห้าวันติดตามกันใหม่ว่าใครจะเป็นเศรษฐีใหม่คนต่อไป
แล้วฝากเฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยนะ ค่ะ ถูกต้อง
ทำไมเราไม่เฉลียวใจสักนิดนึงนะครับ
ร้านส้มตำคุณต้องไปซื้อลอตเตอรี่ร้านส้มตำ อ่า
แต่ละคนมีดวงแตกต่างกันไปนะคะ